แล้วก็ไปถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ทุกคนรอคอยและเอาใจช่วยครอบครัวน้องอ้อมจากจังหวัดศรีสะเกดว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ตอบคำถามก็ว่าตื่นเต้นแล้ว

เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยข้อแรกเลยดีกว่า

กราบ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ป้ายนี้บอกระยะทางไปวัดบ้านจานหลวงปู่หมุนกี่กิโลเมตร

เผ่าเลือกตอบตัวเลือกที่สองสิบเอ็ดกิโลเมตร

สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวน้องอ้อมนะครับทำไปได้หนึ่งข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เย้เย้

แต่ทำได้แล้วนะฮะครับเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับ
คุณผู้ชมว่าครอบครัวของเขาจะได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหรือไม่นะฮะ
แต่ต้องผ่านข้อสองนี้ไปก่อน
ข้อสองนี้ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ไปใส่ถุงในจุดที่สอง
ให้ได้ถุงละครึ่งกิโลกรัม

ภายในเวลาสามนาที

น้องอ้อมจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้
ได้ ได้ครับ

เอาจริงนะ

หนูรู้ไหมว่าหนูใช้เวลาไปเท่าไหร่ลูก

ใช้เวลาไปนะฮะทั้งหมดเลย

เหลือเวลาเยอะ ไวมาก เราพังเลย

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

เรามาลุ้นต่อครึ่งทางหลังนี่แหละครับ
ครึ่งทางหลังนี้อีกสองข้อท้าย
ถ้าถูกข้อที่สามนี้นั่นหมายถึงว่า

พุ่งขึ้นไปที่หนึ่งแสนบาททันทีเลยนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ประสาทเก่าในภาพใด อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกด

นาวิเลือกตอบภาพที่สองนะฮะ

ถูก ถูกไหม

นวิตอนที่วิเคราะห์มานะ

มีประสาทสะกำแพงใหญ่ด้วย

ที่อยู่ในจังหวัดเราศรีสะเกด
และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ

ประสาทสะกำแพงใหญ่
อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ภาพที่หนึ่งคือภาพประสาทหินพนมวัน
ใหญ่เป็นอันดับห้าของประเทศไทย
อยู่ที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาจังหวัดนครราชศรีมา
ภาพที่สองคือภาพประสาทเมืองต่ำ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ภาพที่สามคือประสาทศรีขอรภูมิ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นคือภาพที่สี่นะฮะ
ประสาทสะกำแพงใหญ่
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับบ้านในข้อที่เหลือข้อสุดท้ายนี่ครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายเลยนะฮะคุณครู
จากเรื่องโรงเรียนบ้านบกบางทอนหนองขุนครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ข้อตกลงในห้องเรียนที่อยู่ในป้ายชุดนี้

ไม่ทะเลาะตบตีหรือเตะต่อสู้กันค่ะ

ตัวเลือกที่สามไม่ทะเลาะตบตีหรือเตะต่อสู้กัน

ถ้าถูกข้อนี้นะครับ ก็ได้ลุ้นเงินแสนกลับไปบ้าน
ผิดนะครับ โอ้โห

ข้อตกลงในห้องเรียนที่ไม่ใช่เลยก็คือ
ตัวเลือกที่สองไม่พูดจาโกหกส่อเสียด
ไม่พูดจาโกหกและส่อเสียด

นอกนั้นเรื่องเตะต่อยกัน
น่าจะยังมีอยู่ในเด็กปฐมนะฮะ
แสดงว่าเด็กผู้ชายเยอะแน่ในห้อง

มันอาจจะมีวิวาดกันบ้างในเด็กนะ
ครูก็เลยต้องทำข้อตกลงเอาไว้ในชั้นเรียนนะครับ

ทำกันใช้โอกาสกันสุดความสามารถแล้วนะฮะ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทนี้พ่อ
คิดว่าจะนำไปใช้ตรงไหนที่มีประโยชน์ก่อน
จะไปต่อลมหายใจจุดไหนได้ก่อนครับ
ผมก็อยากจะต่อเติมให้ยายน้อยอยู่ครับ
เพราะว่าเขาต้องใช้ชีวิตนอนอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลย
ครับแล้วเทปูนใหม่
มันก็คือความรักและความห่วงใยเนอะ
ทุกคนนะฮะวันนี้นะทำไปผมพูดจริงนะว่า
ช่วยกันเนี่ยสุดความสามารถเรามาคว้าโอกาสที่รออยู่ข้างหน้าเรา
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเรามาเถอะ

ในฐานะที่หนูเป็นลูกกระตันยูและเป็นเด็กนักสู้คนหนึ่งนะลูก

หนูมีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกกับคนที่อยู่ทางบ้าน
ที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่าเป็นคนที่กำลังท้อแท้ไหมลูก
ก็ขอให้ทุกคนสู้นะคะ

ถ้ามีจักรยานมันช่วยทุ่นแรงได้ไหมลูก

มันก็จะย่นระยะเวลาเนอะ

นอกจากมีจักรยานมาคันหนึ่งนะลูก

อันนี้ให้หนูเลยนะลูกนะลูกนะจะได้ถีบเอาไว้เวลาที่มาหาแม่ที่บ้านนะลูก
จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมามันเหนื่อยครึ่งกิโลหนึ่งแต่ถีบต้องระมัดระวังนะลูก ค่ะ
เออถีบได้เนอะ ชอบไหม ค่ะ ชอบค่ะ อ่ามอบให้นะครับ
เอาไว้นะลูกนะเก็บเอาไว้เพราะว่านี่แหละคือความกระตันอยู่
แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยคุณผู้ชมจ๋าอย่างที่บอกนะครับว่าเด็กคนนี้นะครับ
ต้องวิ่งไปโรงเรียนเนี่ยไปกลับไปกลับอย่างนี้
ทางทีมงานของเรานะครับและทางรายการก็
นี่เป็นน้ำใจเล็กน้อยนะครับจะได้เก็บเอาไว้นะลูกนะ
แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจของหนูลูกเอาละ
โชคดีนะลูกนะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกไปเข้าที่
คุณผู้ชมครับเราลิขิตชะตาชีวิตของตัวเองไม่ได้นะครับ
แต่เราเลือกที่จะอยู่กับมันได้นะฮะ
ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิตนะครับและรวมทั้งครอบครัวของน้องอ้อมด้วย
ขอฝากครอบครัวของน้องอ้อมไว้ให้กับคุณผู้ชมช่วยกันดูแลด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
น้ำใจของคนไทยนะครับไม่แห้งเหือดหายไปจากบ้านเมืองของเรานะครับ

และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณกรุงไทยแอคซ่าโนยูแคนด้วยครับ

แล้วก็ขอขอบคุณทุกชีวิตที่มาในวันนี้นะครับ
ผมขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะพ่อนะ
ขอให้คุณพระคุ้มครองคุณครูด้วยแล้วก็น้าด้วยนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มนะครับ

ศรีสะเกดของเราเนี่ยมีของดีประจำจังหวัดมากมายเลยใช่ไหมคะ

นี่ ทุเรียนภูเขาไฟเพิ่งจะมีมาเร็วนี้ด้วยใช่ไหม

อืม